มาดูคนที่เดินเท้าไปเลือกตั้งหน่อยดีไหมคะ
ดีครับ พาไปที่ตรังค่ะพาไปดูคุณชวนหลีกภัยค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ยี่สิบ
แล้วก็เป็นประธานสภาที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์นี่แหละ
เดินเท้าออกมาจากบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
พร้อมด้วยนายสมบูรณ์อุทัยเวียงกุล
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
แล้วก็มีนายระลึกหลีกภัยซึ่งเป็นน้องชาย
ก็เดินทางไปที่หน่วยเลือกตั้งที่ ห้าสิบสาม เขตหนึ่ง
อยู่ภายในห้องประชุมใต้อาคารเรียนหก

หน่วยเลือกตั้งห่างจากบ้านคุณชวน
ไม่ไกลมากประมาณสักสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ใกล้บ้านนะฮะก็บางหน่วยเขาบอกว่า

แล้วก็ถึงจอดข้างถนนรถก็ติดอีกนะครับ
บางคนเขาก็ใช้อาศัยการเดินเท้าไป
หรือไม่ก็ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ขึ้นวินไป

ค่ะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามในชวนเหมือนกันนะคะ

ซึ่งในชวนก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะ

เพราะว่าจะมีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาล
โดยที่ระบบการเลือกตั้งมันเปลี่ยนไป
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เขาให้ใช้บัตรใบเดียว
ในการเลือกผู้สมัครก็จะมีผลต่อพัก

แล้วก็ช่วงหลังมีการข่มขู่ว่าห้ามเหลืองพักใดพักหนึ่ง
เรื่องของการถ่ายบัตรประชาชนเอาไว้

หน้าที่ของเราก็คืออย่าไปเลือกคนประเภทนี้
การซื้อเสียงการโกงเลือกตั้ง

ต้องเลือกคนดีเพื่อให้เขาเข้ามาบริหารประเทศนะคะ